เรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลรูปแบบใหม่กันหน่อยนะครับ

ให้มีการปรับแก้เรื่องของกฎหมายใหม่
ให้มีความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยครับ
นายกสมาคมคนพิการผู้ค้าสลากประเทศไทย
ให้ความเห็นกรณีสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
จะพิจารณาแก้ไขพรบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในช่วงบ่ายของวันที่สิบก็คือวันนี้นะครับ
โดยในภาพรวมพร้อมสนับสนุนเนื้อหาที่เปิดทาง
กระดับผลิตภัณฑ์ให้มีความทันสมัย

สลากออนไลน์ล็อตโต้ต่าง
แต่ว่าอยากให้ดูแลผู้ค้าทุกคน

ให้สามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ใหม่เหล่านี้ได้อย่างเท่าเทียมกัน
อย่าให้ผลประโยชน์ตกไปอยู่ที่มือกับผู้ค้าราย
หรือว่ากลุ่มคนกลุ่มผู้มีอิทธิพลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
แต่ยังกังวลกับบทลงโทษผู้ค้าที่มีความรุนแรงมากขึ้น
โดยเฉพาะการเพิ่มโทษกรณีการขายหวยให้กับบุคคลที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
ซึ่งมีโทษปรับจำนวนเงินสูงสุดหนึ่งหมื่นบาท
จำคุกหนึ่งเดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ
ซึ่งกลายเป็นเครื่องมือของเจ้าหน้าที่ในการแสวงหาผลประโยชน์หรือว่ากันแกล้งกันก็ได้นะครับ
เวลาเราจะขายสินค้าจะบอกว่าขอประทานโทษนะครับจะซื้อสลากใบหนึ่งก็ขอดูบัตรประชาชนว่าคุณอายุถึงยี่สิบหรือยังเงี้ย
ในทางปฏิบัติมันเป็นไปได้ยาก
ฉะนั้นผมคิดว่าอะไรที่ไม่จำเป็น แล้วก็ก็ไม่ควรจะ ระบุไว้ในกฎหมาย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็อาจจะต้องถูกบังคับให้ทำตามกฎหมายที่บัญญัติไว้
ทีนี้เราต้องไปถามฝากฝั่งของกองสลากกันหน่อยนะครับ
นายธนวัฒนพลวิชัยกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่า
ร่างพรบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลฉบับใหม่เนี่ยมีวัตถุประสงค์หลักสามประการนะครับ
ก็คือรองรับการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่เช่นลอตโต้และหวยออนไลน์
ซึ่งยืนยันด้วยว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
จะยังไม่ได้ออกผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเร็วนี้
แต่ทั้งหมดเป็นเพื่อการวางโครงสร้างพื้นฐาน
วางรากฐานเอาไว้เพื่ออนาคตนะครับ
ประการต่อมาก็คือว่ากำหนดห้ามจำหน่ายสลากแก่บุคคลที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
ก็เป็นการแก้ปัญหาเรื่องของการมอมเมาเยาวชนนะครับ
ส่วนสามคือการแก้ไขกำหนดโทษผู้ขายสลากเกินราคา
มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ตรงนี้วัตถุประสงค์ก็ต้องการที่จะให้ไม่มีการให้แบบตั้งราคาสลากมันเกินกว่าความเป็นจริง
บางทีร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือต้องจำหน่ายแค่แปดสิบตามหน้าสลากเท่านั้นนะครับ